มาอย่างนี้หมายความว่าไง โลมาก็คือโลมา ที่มันไม่ใช่ปลาแต่จะให้ดูโลมาที่มากันเป็นฝูงเลยครับโลมาคือโลมา ไม่ใช่ปลา
แม่เจ้าสวยมาก Love love โอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยน้องน่ารักมากเลยอะ
โอ้โหมากันเยอะ มาเป็น สิบตัว โผล่ในระยะประชิดเลยนะ น่ารักมากอืม
ที่บริเวณอ่าวนุ้ยเกาะพีพีเลหมู่เจ็ด ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่นั่นแหละครับ
คุณผู้ชมครับโอ้โหแล้วแต่ละตัวไม่ใช่เล็กนะ ยาวใหญ่
เหมือนมาเต้นระบำเลยคุณดูดิ นี่นี่ดูดินี่ตัวนึงมันยาวประมาณสักหนึ่งถึงสองเมตรนะ
ไหว้ไปไหว้มาอยู่แถวนั้นสิบห้านาทีได้ครับ

ริชัยสุคำพาหรือว่า
ไกด์เปรมนี่เขาเป็นไกด์อยู่แถวนั้นไง
การเจอโลมาขนาดใหญ่ในลักษณะนี้มันบ่งบอกถึงอะไร
ความสมบูรณ์ของท้องทะเลที่จังหวัดกระบี
บอกเลยนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนมาแล้วจะเจอกับ
ฝูงปลาโลมาแบบนี้มันไม่ได้มาทักทายกันทุกวี่ทุกวันนะ
มันแล้วแต่คนแล้วแต่จังหวะแล้วแต่บุญภาวาสนาส่ง
จะพาคุณไปเจอกับปลาโลมาแบบนี้
ดูผ่านคลิปอย่างเดียวผมว่ามันยังไม่พอ
มีโอกาสคุณผู้ชมลองไปเที่ยวที่จังหวัดกระบี่

รีบจัง ไปได้ไงไปไปตอนนี้เดี๋ยวเขาไม่จ่ายค่าตัวนะ
จบแล้วค่อยไป อยาก เออ แต่น่าไป
มีโอกาสต้องไปนะของพวกนี้มันเป็นกำไรชีวิต
ก็ดังเหมือนปลาโลมาที่ไม่ใช่ปลาอยู่ดี
อันนี้คือร้องเพลงหรือบ่นอะไรนะ
งี้ดีกว่าเดี๋ยวคุณชนะจะร้องเยอะไปกว่านี้